คุณผู้ชมครับพ่อแม่ไปรับศพของน้องอิ้งแล้วฮะ
น้องอิ้งนี่เป็นลูกสาวของคุณพ่อคุณแม่อายุสิบหกปีนะครับ
มาประกอบพิธีที่วัดประตูน้ำท่าไข่ท่ามกลางความโศกเศร้าครับ
คุณแม่ทั้งวิงวอนทั้งเรียกร้องนะครับให้เจ้าหน้าที่จับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
แม่อยากจะถาม ว่ามายิงลูกแม่ทำไม นี่เป็นบรรยากาศงานศพของนางสาวประภาสร
ชวีวันหรือน้องอิ้งครับอายุสิบหกปีถูกคนร้ายกระหน่ำยิงหกนัดเนี่ย
ที่หน้าร้านซ่อมรถจักรยานยนต์นะครับหน้าหอพักพิสิทธิ์แมนชั่น
ถนนสิริโสธรตะบนหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ตอนแรกได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
วันนี้นะครับพ่อแม่ของน้องอิ้งนะครับไปรับศพลูกสาวนะครับ
จากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจมาประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดประตูน้ำท่าไข่ตะบนท่าไข่อำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า
บรรยากาศในงานแน่นอนครับเต็มไปด้วยความโศกเศร้าแบบนี้
ญาติมิตรนะฮะแล้วก็เพื่อนของน้องอิ้งเนี่ย
มาร่วมรดน้ำศพนะครับบางคนก็กลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่
กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น นางดาวรุณนะครับ
เจริญศรี อายุสามสิบแปดปีเป็นแม่ของน้องอิ้ง
ยังอยู่ในอาการเศร้าโศกเสียใจครับรับไม่ได้เลย
กับการเสียชีวิตของลูกสาวเธอบอกว่า
เรียกร้องให้ตำรวจนะครับเร่งจับกลุ่มคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
นะฮะอยากจะทราบสาเหตุว่ามายิงลูกแม่ทำไมนะครับ
หรือมายิงคนอื่นในร้านทำไมถ้าตั้งใจมายิงลูกสาวแม่
ก็อยากจะทราบเหตุผลเพราะลูกสาวเนี่ย
เป็นเด็กไม่ค่อยพูดไม่ค่อยได้มีปัญหากับใครนะครับ
ไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับใครด้วยหลังเกิดเหตุ
ตำรวจเชิญตัวนะครับกลุ่มเพื่อนของน้องอิ้ง
ไปสอบสวนเพิ่มฮะรวมถึงนายสายันแฟนใหม่ด้วย
ที่อยู่ในร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ในคืนเกิดเหตุ
ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไปมีเรื่องอะไรกับใครมาหรือเปล่านะครับ
ส่วนคดีนะครับตำรวจได้ขยายแนวทางการสืบสวน
ไปเอาภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งถนนสายสุวินทวง
แล้วก็ถนนสิริโสธรมาดู
ก็มีผู้ต้องสงสัยแหละแต่ยังเปิดเผยไม่ได้ นะครับ
พฤติกรรมเนี่ยนะฮะเชื่อมโยงกับนายสายันแฟนใหม่ของน้องอิ้ง
โดยอยู่ระหว่างการทำงานอย่างรอบครอบรัดกลุ่มหมายถึงตำรวจนะครับ
นะฮะเพื่อจะจับคนร้ายที่ลงมือให้ได้โดยเร็วครับ